ใช่เขาบอกว่าคุณแจ๊กกะลีนให้เรียกด้วยนะคะ

บอกนางจะขึ้นร้องเพลงสี่เพลง

เป็นห่วงเพื่อนไหมเนี่ยสาวเข้ามาหามากมาย

ค่ะ อีเวนต์กับวุ้นเส้นเลยนะคะ

คืออยากให้เพื่อนรับงานแหละดีใจที่เพื่อนรับงาน
เพราะว่าจะได้มีเงินเลี้ยงพวกแบบว่าน้องหมาน้องแมว

ค่ะเป็นห่วงเพื่อนไหมคะเรื่องผู้หญิงเนี่ย

กลัวมากผมอยากจะบอกสาวๆทุกคนนะฮะ

เพราะว่าแน็กกำลังกรอบโกยเงินในการทำงาน

แต่อย่าลืมนะคุณแจ๊กกะลีนคุณต้องเรียกผมแจ็คเพื่อนแน็กนะ